มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะตามความคืบหน้า
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายยี่สิบเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ที่จังหวัดสะแก้วมีคนถูกแทงจนเสียชีวิตไปหนึ่งคน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสี่คนค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็คือคุณลุงอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
เอามีดไปแทงหลานชายจนหลานชายเสียชีวิต
แล้วก็คนในครอบครัวได้รับบาดเจ็บไปสี่คน
ก็รวบตัวได้นำตัวไปฝากขัง
คุณลุงที่ก่อเหตุเนี่ยนะก็บอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุ
เป็นเพราะว่าแค้นใจเก็บกฎมานานนี่คือผู้ก่อเหตุนะคะ
กฎมานานที่ทางหลานชายและครอบครัวของหลานชายชอบต่อว่าเขา
ต่อว่าอยู่บ่อยเก็บกฎเก็บกฎเก็บกฎ
ก็เลยเนี่ยสุดท้ายระเบิดแทงเขาเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อสองวันก่อนนะคะ
ที่ร้านขายดอกไม้สด แยกโรงเลื่อยตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว

คนเสียชีวิตก็คือนายวิริยะเจริญยิ่งอายุสามสิบเจ็ดปี
ลุงที่ก่อเหตุคือนายศักดินาเจริญยิ่งอายุหกสิบสี่ปี
ส่วนคนเจ็บก็คือเป็นญาติกันอยู่บ้านหลังเดียวกันนี่แหละค่ะ
นายธิรโชธเจริญยิ่งอายุห้าสิบแปดปีพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ตัวคุณลุงที่ก่อเหตุเนี่ยนะขี่จักรยานไปจอดทิ้งไว้
แล้วแอบเข้าไปหลังร้านถือมีดปลายแหลมมีดยาวเลยค่ะ
ถือมีดเข้าไปด้วยป้าของผู้ตายกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ที่หลังร้าน
ก็ถามผู้ก่อเหตุว่าจะไปไหน ผู้ก่อเหตุตอบว่า
จะเอามีดมาแทงคนแล้วก็วิ่งเข้าไปเลยนะคะ
ป้าก็ตะโกนบอกว่าระวังนะมันเอามีดมามันจะแทงคน
ตะโกนเตือนคนในบ้านบอกให้ทุกคนระวังตัว
ผู้ก่อเหตุก็วิ่งไปด้านหน้าค่ะเอามีดแทงนายเสน่ห์อายุสี่สิบเจ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็เอามีดไล่แทงนายวิริยะจนเสียชีวิต
พ่อกับอาของผู้เสียชีวิตวิ่งออกมาเจอผู้ก่อเหตุกำลังโอ้โห
ปล้ำกันอยู่กับผู้เสียชีวิตอะพยายามจะแทงเขาอะนะคะ
ก็เลยล็อกตัวเอาไว้ล็อกคอเอาไว้เอามีดออกจากมือ
ช่วยกันจับผู้ก่อเหตุมัดเอาไว้ค่ะ แจ้งตำรวจ
สุดท้ายตำรวจก็มารวบตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีนะคะ
เย็บผ้าอยู่ข้างหลังแล้วได้ยินว่าถามว่าน้อยไปไหน
แล้วคราวนี้มันบอกว่าจะมาแทงคนจะมาฆ่าคนแล้วคราวนี้ทางนี้ก็ตะโกน
บอกว่าทางพี่สาวเนี่ยไอ้น้อยมันจะมาแทงจะมาฆ่าคนแล้วเด้อ
ทางผอได้ยินก็วิ่งออกมา วิ่งออกมาก็มาเห็นเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ย
มันแทงมันแทงข้างเหน่แล้วแล้วมันก็วิ่งไล่ยะ แล้วก็อ้อม อ้อมไปทางนู้น
แล้วเข้าประตูนู้นก็ไปเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นที่โดนแทงก็ไม่รู้
แล้วทางนี้ก็เข้าไปช่วยกันปั้มเพื่อจะเอามีดออก แล้วทางอาเขาอดีตเนี่ย อา
ของคนตายเนี่ยก็ช่วยกันปั้มถึงหลบเขาไม่ไหวแล้วเขาถึงยอม
ปล่อยมีดแล้วให้มัด น้าของผู้เสียชีวิตค่ะนายวัญชัยอิ่มอุดม
ก็บอกว่าสาเหตุก็คือตัวคนก่อเหตุเนี่ยมีอาการคลุมคลั่งฟุ้งซ่าน
เหมือนคนไม่ปกติทั้งทั้งที่เหล่าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่สูบนะคะ
สามวันก่อนขู่ว่าจะฆ่าทั้งหมดเลยฆ่าทั้งครอบครัว
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริงจริงตำรวจสพเมืองสะแก้วบอกว่า
ตัวผู้ก่อเหตุให้การว่าเอามีดแทงก็เพราะเก็บกฎ
ที่ถูกครอบครัวของผู้ตายที่มีศักดิ์เป็นหลานเนี่ยนะต่อว่ามาตลอด
แล้วตัวผู้ก่อเหตุพิการทางการได้ยินด้วยนะคะ
สื่อสารกับใครลำบากอะค่ะเวลาจะคุยกับคนในครอบครัวของหลานที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
ที่ถูกแทงจนตายเนี่ยก็เขาบอกว่าเหมือนกับจะคุยกับใครก็ถูกด่ากลับตลอด
ด้วยความที่เขาไม่ค่อยได้ยิน เลยเป็นความแค้นสะสม ครับ
ไปเอามีดมาไปแทงเขาจนตายจนเขาบาดเจ็บกันไปเนี่ยค่ะ
นี่คือข้อมูลจากฝั่งผู้ก่อเหตุนะตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องสอบสวนข้อที่จริงเพิ่มอะค่ะ
ว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า เบื้องต้นก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังต่อศาลจังหวัดสระแก้วนะคะ
แจ้งสามข้อหาค่ะ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แล้วก็เรื่องของการพาอาวุธมีดไปในเมืองและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ